ช้างเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูโครงการดีที่จะไปช่วยช้าง

เอ้ามาเล่าเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาช่วยน้องช้างและคนเลี้ยงช้างด้วยนะครับ
มาช่วยกันในโครงการคนช่วยช้างช้างช่วยคนฮะผู้ริเริ่มโครงการนี้ก็คือคุณเวทวีระเวทนะครับ
เป็นผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้นี่แหละครับเป็นนักธุรกิจชาวกรุงเลยแหละก็กรุงเทพนี่แหละ
แล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรด้วย คุณเวทเล่าว่าโครงการนี้เนี่ยเริ่มจากพี่น้องในครอบครัวนะ
เพราะมองเห็นผลผลิตทางการเกษตรที่แม่ห้องศรเหลือเยอะมาก
ไปเจอพิษโควิดสิบเก้าส่งออกยากไงจึงมีผลผลิตที่มันเน่าเสียไงมันเหลือเยอะ
ก็เลยเอาไปช่วยเกษตรกรนะครับก็คือไปซื้อผลผลิตทางการเกษตรมา
มาให้สัตว์ใหญ่อย่างช้างได้กินกัน
ปางช้างเขาขาดรายได้ครับเขาไม่มีเงินจากนักท่องเที่ยว
แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาหารมาให้ช้างได้รับประทานล่ะครับ
ทีนี้พี่เวทก็คือคุณเวทวีระเวทเนี่ยนะครับ
เขาเลยติดต่อไปที่สมาพันธ์ท่องเที่ยวที่ดูแลช้างสี่สิบเจ็ดปางในจังหวัดเชียงใหม่
รวมแล้วทั้งหมดนะครับมีช้างทั้งหมดห้าร้อยเชือกครับ
ซึ่งทางปางช้างแม่แตงจะเป็นศูนย์กลางในการแจกจ่ายอีกทีนะ
นโยบายในการทำโครงการนี้เนี่ยจะไม่กดราคาทางการเกษตรเลย

คุณเวท แกไปซื้อผลผลิตกับเกษตรกรเองถึงที่ ถ้าหมู่บ้านนั้นมีใครมีรถคอกส่งของ ค่ะ
แล้วก็คุณเวทก็จะจ้างไปส่งนะก็ทำให้เขามีรายได้อีกทางหนึ่งด้วยไงครับ
เรียกได้ว่าเกิดประโยชน์สูงสุดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำไปเลยนะครับ
ใครที่สนใจจะไปร่วมทำบุญบริจาคในโครงการคนช่วยช้างช้างช่วยคน
สามารถโอนเงินไปตามเลขบัญชีนี้ได้เลยนะครับ

โครงการดีแบบนี้ก็เอื้ออาศัยกันไปนะคะ